มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะคือ อ่านสคริปต์แล้ว
ตามสคริปต์เขาเขียนแบบนี้บอกว่า

แต่ข่าวนี้เนี่ย ดูตอนต้นแล้วเนี่ยอยากให้ดูยาวจนจบ
และพิจารณากัน ให้ถี่ถ้วน ค่ะค่ะ
ใช่ครับ ค่ะเพราะมันมีเรื่องส่งตรงมาจากที่จังหวัดบุรีรำค่ะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีค่ะเธอตั้งท้องได้สี่เดือนแล้วไง
ที่ตั้งท้องได้สี่เดือนเนี่ยเธอบอกว่าเธอไปท้องกับพระรูปหนึ่ง
เป็นพระวัดป่าแห่งหนึ่ง

ใช่แล้วพระรูปนี้ปฏิเสธความรับผิดชอบ
แต่พอไปถามพระพระบอกว่าไม่ใช่เลย
ฝ่ายหญิงนั่นแหละฝ่ายหญิงนั่นแหละตั้งใจเข้ามาหาพระก่อน
วิธีการคือเอาอาหารมาถวายแล้วเอาปูหล่นมาถวาย
ในปูหล่นนะคะพระอ้างบอกว่าผู้หญิงคนนี้ใส่ยาปลุกเซ็กเข้าไป
ก็เลยทำให้พระเนี่ยแข็งตัวชักเกร็งลักษณะเกร็งอะค่ะ
แล้วทานโทษนะคะอวัยวะแข็งตัวควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็เลยกลายเป็นว่าไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้
พระบอกแบบนี้พี่เบิร์ตไม่รู้สิ ให้ข้อมูลตรงนี้ได้ไหม ไม่
ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าว่ามันจะเป็นขนาดนี้
ถ้าสมมุติมันเป็นยาไอปลุกเซ็กสำหรับผู้ชายแบบนี้
โอเคมันทำให้แข็งตัวก็ตามทีมันแต่มันไม่ได้ทำให้ถึงขนาดแบบ
คุณต้องไปข่มขืนเขาควบคุมตัวเองไม่ได้

มันมีทางออกของมันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันต้องมีอะไรกับศรีกาคนนี้

ถ้าไม่งั้นยาที่ผู้ชายเขากินกันแบบว่า

ใช่พอกินเสร็จปุ๊บคือเห็นหน้าใครก็ต้อง

คือผู้หญิงคนนี้เอาชื่อว่านางสาวเอละกันนามสมมุตินะ

ร้องเรียนมาที่นักข่าวบอกว่า
เธอถูกพระวัดป่าแห่งหนึ่งที่อำเภอประโคนชัย กระทำเธอ
จนกระทั่งเธอตั้งท้องได้สี่เดือน
แต่พระปฏิเสธความรับผิดชอบ
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
มีเพื่อนขอให้นำอาหารไปส่งให้
พระก้องเกียรติกิติวันโนอายุห้าสิบเอ็ดปี

ที่วัดป่าบ้านหนองคูณ
มีพระรูปนี้จำวัดอยู่เพียงรูปเดียว
พอเธอไปส่งอาหารได้สักประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง
ก้องเกียจพยายามพูดคุยเล่นด้วย
ไม่อยากให้เธอออกไปจากวัดง่าย

จากนั้นพยายามที่จะลวนลาม
ลวนลามเธอจนกระทั่งมีเพศสัมพันธ์กันหลายครั้ง

ตอนนี้เธอท้องได้สี่เดือนแล้ว
แล้วเธอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกพระก้องเกียรติ
แต่พระปฏิเสธความรับผิดชอบ
แล้วแถมขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายเธอด้วย
ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร

ตอนแรกเอาของไปให้แล้วทีนี้ก็เริ่มแบบ
เริ่มนั่งคุยกันแบบเริ่มเขาก็เริ่มแบบว่า

เริ่มให้เราเข้าตัวเขาอะไรอย่างนี้

บางครั้งก็ไปนอนอยู่นั่นก็เป็นกลางคืนอะไรอย่างนี้ก็มี
ตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบ
แล้วพอมีคนรู้หรือญาติอะไรรู้เสร็จ

คือเขาไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเลย

เขาคือก็ให้รับผิดชอบเองอะไรเองหมดเลย
ฟังจากผู้เสียหายแล้วนะคะ
ลองฟังพระก้องเกียรติหน่อยไหมคะว่าท่านว่าอย่างไร

นี่เรามีโอกาสลงพื้นที่ไปพูดคุยด้วยนะคะ

ต้นเหตุน่าจะมาจากปูหลนที่ ผู้เสียหายเนี่ยนำมาถวายท่าน
เพราะพอฉันไปแค่สามช้อน
ก็มีอาการรู้สึกเกร็งสั่นไปทั้งตัว
อวัยวะเพศแข็งทื้อแข็งตัว
เชื่อว่าน่าจะถูกวางยาปลุกเซ็ก
ก็เลยทำให้ควบคุมตัวไม่ได้

เขาพูดว่าไงครับ ถ้าเขาจะเอาใครเนี่ยก็

เท่านั้นแหละ แล้วก็อิ่มเลย
แน่นอน ใช่ เรื่องของเรื่องเนี่ย ที่เขาใส่ให้ อืม
แต่นี่ไม่ได้ชั้นหมดนะ ถ้าชั้นหมด

ว่ามีอะไรกัน ก็ ใช่ไหมครับคือก็ก็ยอมรับนะครับเนื่องเนื่องเนื่องเนื่องจาก ได้ได้ฉัน หลัง หลังจากฉัน
เราก็อุตส่าห์จะไม่พูดเราจะไม่นั่นนะครับ

สรุปแล้วสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันนะ นะคะ เออ
เรื่องที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยฝ่ายพระก็อ้างว่า
ผู้หญิงเนี่ยพยายามจะเข้าหาทักเฟซบุ๊กมาพูดคุยด้วย
แล้วถูกวางยาปลุกเซ็กมาในปูหลนนะคะ
ก็คืออาหารที่ฝ่ายหญิงนำมาถวาย
นี่ข้อความนะคะส่วนฝ่ายหญิงก็บอกว่าพระนั่นแหละเป็นคนลวนลามเธอ
ตอนที่เธอนำอาหารไปถวายให้พระนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ตำรวจสพประโคนชัยที่บุรีรำ
พร้อมกับพระครูพัทรสมาจารย์คุณเป็นเจ้าคณะตำบลละเวีย
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้วัดป่าบ้านหนองคูณ
เชิญพระก้องเกียรติไปที่สำนักของเจ้าคณะอำเภอประโคนชัย
ก้องเกียจยืนยันเลยนะคะบอกว่าไม่ศึก
ไม่ศึกอ้างบอกว่าเป็นเพราะปูหลน
เชื่อว่าปูหล่นนั่นแหละมียาปลุกเซ็กผสมอยู่
ก็เลยทำให้พระเนี่ยต้องเสียท่า
ก๊อฟ นะฮะ เจ้าคณะอำเภอก็เลยแจ้งว่าถ้าเกิดว่าไม่ศึกนะฮะ
จะให้ตำรวจดำเนินคดีเพราะจากการตรวจสอบแล้ว
ใบสุทธิไม่ระบุสังกัดวัด
ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายนะพระก้องเกียจสุดท้ายก็เลยยอมจำนวนค่ะ
ยอมศึกนะคะใช้เวลาในการเจรจากว่าหนึ่งชั่วโมงถึงจะยอมศึกนะคะ
ส่วนคู่กรณีผู้เสียหายล่าสุดค่ะออกมาเปิดเผยว่า
เธอได้ทำแท้งลูกไปก่อนเพราะ ทำแท้งลูกไปก่อน
ที่จะออกมาร้องเรียนไม่กี่วัน
คาดว่าเป็นเพราะขี่รถจักรยานไปตามพระก้องเกียรติหลายรอบ

ตอนนี้ก็เลยไม่ขอแจ้งความเดิมเนินคดี

ตอนที่ขี่รถไปขี่รถมาอย่างนี้แหละ
สุดท้ายก็เลยลูกก็ไม่ได้อยู่กับเธอแล้ว

ได้แท้งลูกไปแล้วนะคะคือแท้งแบบไม่ได้ตั้งใจอะนะคะ

แล้วไม่คิดว่ามันจะไปช่วยชูกำลังไม่ใช่นะคะ